ไปนี้นะฮะมันสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตและสวัสดิภาพของพวกเราทุกคนที่ขับรถบนถนน
คือจู่เสาไฟล้มลงมาต่อหน้าต่อตา
คุณผู้ชมดูภาพนี้อะนี่ฮะมาแล้วมาแล้วแล้วดึงกี่ต้นสามต้น
โอ้โหคุณคือพอต้นนึงมันล้มอะสายมันดึงมันรั้งกันไงแล้วก็เนี่ยดูสิมาเป็นแบบเป็นโดมิโน
แล้วมันโชคดีอย่างหนึ่งคือตอนที่ล้มเนี่ยนะไม่มีรถผ่าน
ไม่อย่างนั้นนะมันน่าจะเกิดเหตุการณ์ทำให้มีคนเจ็บหรือเสียชีวิต

แล้วสิ่งที่ผมพูดว่ามันคือสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตคืออะไร
เสาปูนมันเสื่อม เสาปูนมันเสื่อมแล้วต้นอื่นๆที่เราเห็นกันทุกวันนี้มันจะเสื่อมตอนไหน โอ้ย
เราจะรู้ได้ยังไง คือพิกัดไหนจะมีต้นเสาไฟที่มันเสื่อมอีกบ้างไหม
แล้วเราต้องขับผ่านแล้วเราจะโดนหรือเปล่า เอออันนี้น่ากลัวแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะครับ
นะกล้องวงจรปิดเขาจับภาพเอาไว้ได้คือเสาไฟฟ้าแรงสูงอุ้ยแล้วเสาไฟสายสื่อสารระโยงระยางเต็มไปหมด
อันนี้คือสี่แยกที่ดินครับหน้าศูนย์ท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีล้มลงมาดึงกันมาสามต้นขวางอยู่ถนนเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
โชคดีอย่างที่บอกว่าไม่มีคนเดินถนนไม่ได้มีรถผ่าน
ก็ทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุเทศบาลเมืองจันทบุรีกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
รวมทั้งบริษัทสายสื่อสารต่างไปตรวจสอบร่วมกัน

ระดมเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันนะแก้ไขปัญหาคือตัดกระแสไฟก่อน
เก็บเศษปูนก่อนนะฮะแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายเสาแต่เบื้องต้นเนี่ยนะ

ปูนเสื่อมสภาพหมดอายุตามการเวลา

นะครับเนี่ยฮะแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไอ้เสาไฟฟ้าที่เราเห็นเห็นกันอยู่

ก็หน่วยงานไงเขาก็ต้องตรวจสอบดูไหม
ถ้าสมมุติเกิดว่าปูนมันกระเทาะบางที่กระเทาะมาจนเห็นเป็นเหล็กเส้นด้านในแล้ว
ควรจะเร่งดำเนินการไม่ใช่ปล่อยให้มันแบบ

ทีนี้รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรีคุณพายับสมใจนึก
เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการติดตั้งเสาไฟมาใหม่
ดำเนินการเดินสายไฟสายสื่อสารกันใหม่
แล้วก็ให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
เพื่อให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงและถาวรต่อไป

อะไรที่มันไม่มั่นคงแข็งแรงเนี่ยต้องระวังยิ่ง